นี้เนี่ยมีการ เสนอข่าวนะครับที่อาจจะสร้างความสับสนไปบ้างนะครับในเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มายืนยันในข้อเท็จจริงนะครับว่าเรายังคงดำเนินการตามปกตินะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ท่านผู้ว่าท่านสั่งการมาโดยตลอดนะครับว่าการดำเนินการทุกอย่างยังเป็นไปตามปกตินะครับ
ในส่วนของจังหวัดเชียงรายเองนะครับ วันนี้ได้ประกาศภัยเพิ่ม
เมืองชุมและบ้านได้นะครับ รวมแล้วประมาณ สองร้อย กว่าครัวเรือนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่นะครับ
ขณะนี้นะครับน้ำเข้าท่วมแล้วนะครับแต่ยังไม่เกิดความเสียหาย
นะครับ เพราะฉะนั้นเราประกาศภัยเมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะครับ แต่ความช่วยเหลือจะตามไปตามลำดับนะครับ
แล้วก็ในส่วนวันนี้นะครับมีการพูดถึงนะครับว่าเด็กนะครับมีการส่งข้าวเหนียวไก่ย่าง หมูปิ้งอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ
อาจจะไม่ค่อยถูกต้องตามข้อมูลนะครับแต่เรียนยืนยันว่าเมื่อนำเด็กออกมานะครับ
ก็เราก็จะเป็นสเต็ปไปนะครับในเรื่องของการอนุบาลเด็กนะครับให้มีความแข็งแรง
รวมทั้งดูในเรื่องของโรคติดต่อด้วยเช่นเดียวกันในสองภาคส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนของเด็กทั้ง สิบสาม คนนะครับ
ส่วนที่สองเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ เมื่อเข้าไปอยู่ในถ้ำนานนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดูแลเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานเช่นเดียวกันนะครับ
และในส่วนรายละเอียดต่างๆทางยุทธการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านรองแม่ทัพนะครับท่าน พลตรีฉลองชัยนะครับได้พูดถึงนะครับแล้วก็จะเรียงตามลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ
ก็เรียนท่านผู้สื่อข่าวที่เคารพครับ ผมจะพูดภาพกว้างๆซึ่งทุกท่านทราบไปอยู่แล้วนะก็คงเป็นเป็น pattern เป็นรูปแบบ
สำหรับในส่วนการพร่องน้ำก็จะให้ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ดนะ
ท่านท่านพลตรีบัญชาท่านเล่าให้ฟังนะครับ
ส่วนทางด้านข้างบนนั้นปัจจุบันทั้งกำลังชุดเดิมนะครับ
ก็ยังลาดตระเวนค้นหา ปล่องปล่องหรือว่าจุดที่จะลงไปเชื่อมกับข้างล่างอยู่
ทำในรูปแบบนี้แต่ว่าเราจะเพิ่มน้ำหนักไปที่การ การนำนำนำเด็กออกมาเข้าทางไหนออกทางนั้นนะครับ
ก็ขออนุญาตว่าที่เหลือก็เป็นการตอบคำถามนะครับ
ผมขอขอขอผ่านไมค์ให้กับทางทาง
พบซิลได้ได้เรียนชี้แจงว่าในวันนี้เราทำอะไรไปบ้าง
เพื่อเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ให้ให้ให้ทราบถึงในความคืบหน้า
แล้วก็จะได้คลายความกังวลนะครับแล้วก็จะได้ทราบว่าน้องๆเราที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาเขา
ปัจจุบันเขาก็ไม่ใช่โดดเดี่ยวแล้วนะครับ
มีพี่ซิลมีทั้งหมอทั้งที่เข้าไปได้อยู่นะครับ
ก็ค่อนข้างจะจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีครับขอขอเชิญฟังจากทางทางผบครับ อ่าโอเค ครับสวัสดีครับ
ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า
น้องๆทั้ง สิบสาม คนนะครับ ก็สบายดี โดยมี
นายแพทย์หนึ่งคนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพยาบาลเวชศาสตร์อีกหนึ่งคน
ตอนนี้เราก็ได้ให้อาหารน้องๆนะครับโดยที่
เราจะเริ่มให้จาก อาหาร ที่ย่อยง่ายนะครับแล้วก็ให้ พลังงานสูง โอเคดูคนพูดแล้วครับ เอาสามนะไม่กัก
เราก็ดูแลไปตามที่นายแพทย์นะครับ

มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับ เราจะดูแลให้ดีที่สุด และจะเราจะนำน้องๆกลับมาอย่างปลอดภัยทุกคน เรากำลังวางแผนอยู่นะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการแรกก็คือพร่องน้ำลงมานะครับ ให้น้ำต่ำที่สุด แล้วก็จะนำน้องๆออกมา แต่หากทำไม่ได้นะครับ ด้วยฤดูกาลด้วยฝนตกนะครับ เราก็จะมีวิธีการอื่น เราจะมีแผนหลักแล้วก็แผน
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย น้องๆทุกคนจะกลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่อย่างปลอดภัยทุกคนครับขอบคุณครับ เรื่องเรื่องพอกน้ำก็ไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ ใน
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนตรงถ้ำไทรทองทั้งปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเราทะลวงภูเขาเลยเอาตาน้ำออกมาแล้วทั้งปีกขวาเนี่ย น้ำแรงมาตลอดตอนนี้เริ่มหยุดแล้วแสดงว่าห้องโถงใต้ภูเขาเนี่ยเริ่มแห้ง ส่วนปีกซ้ายเนี่ยเป็นถ้ำห้องโถงที่เราไปสำรวจเก้าร้อยเมตร บางจุดสูงถึงหัวท่วมหัวเนี่ยตอนนี้เหลือแค่หน้าแข้งมาสองฟุตเพราะนั้นก็เป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดน้ำไหลจากบนเขาลงไปเนี่ยมันจะไปหาทางที่เป็นกราวิตี้นะครับที่
ง่ายที่สุดไปมันจะลงไปอยู่ตรงนี้เราถึงต้อง ห้องน้ำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเราทำพร่องน้ำมาทั้งสิ้นจับเวลานะครับตั้งแต่ วันที่สามสิบบ่ายโมงจนถึงปัจจุบันเจ็ดสิบห้าชั่วโมง ชั่วโมงละ หนึ่งล้านหกแสนลิตร
ขณะนี้เราพร่องน้ำไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลิตร ถึง
ประกาศภัยพิบัติให้กับพี่น้องสี่ตำบลเพราะว่าเขาไปท่วมเทือกสวนละนาซึ่ง
ทางพนักท่านนายกรัฐมนตรี วี ดี ซี มาเนี่ยท่านก็บอกว่าให้ดูแลซึ่งจังหวัดก็ได้ประกาศแล้ว
ก็ยอมรับเป็นน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องที่ยอมให้เราพร่องน้ำนะครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือการพอกน้ำเนี่ยเรายังทำอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของที่เกี่ยวข้องที่ถ้ำทรายทอง
ไม่ต้องเข้าไปดูหรอกครับเพราะเครื่องจักรก็ยังต้องทำงานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แสนแปดหมื่นลิตร ต่อเอ้ยแสนแปดหมื่นลิตรต่อชั่วโมง
แล้วก็ยังพร่องน้ำที่ใช้ท่อผ่านเข้ามาจากอุโมงค์ข้างในเป็นทอดทอดโดย
พวกเราช่วยกันแบกท่อเข้าไปเนี่ยออกมาอีก ถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วเนี่ย
การอุดรูน้ำบนภูเขาด้วยการเบี่ยงเบนทางน้ำด้วย
แล้วก็การเตรียมห้องใต้ดิน ที่เราดูดออกโดยพญานาคยักษ์ขนาดใหญ่
ผมคิดว่าน่าจะโปรเทคน้องๆที่อยู่ข้างในได้นะครับ
การเข้าน้ำก็ผมมีเรื่องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ
ครับก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับสื่อนะครับผมเองก็เข้าใจว่าสื่อพยายามจะหาข่าวอยู่นะครับ
แต่ก็ต้องเรียนว่าเจ้าที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีบางท่านถามว่าวันนี้จะเจอเด็กไหม
จะออกเด็กมาเด็กมาได้ไหมนะครับเรียนยืนยันนะครับว่าเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านนะครับ
กำลังดำเนินการตามกำลังเต็มกำลังความสามารถนะครับ
ถ้ามีจังหวะเมื่อไหร่เราก็อยากเอาเด็กออกมานะครับ
นั้นอยู่ที่ความแข็งแรงของเด็กวิธีการนะครับ
เมื่อเช้าท่านนายกสั่งการชัดเจนนะครับ ให้นำเด็กมาด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยนะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นหลักที่เราต้องถือปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเรียนยืนยันนะครับว่าทางเจ้าที่เราเองก็ไม่แพ้สื่อ
ที่ต้องการให้เด็กออกมาอย่างเรียบร้อยและปลอดภัยนะครับ มีสื่อมวลชนจะถามไหมครับ

ครับผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ คือปัจจุบันเนี่ยน้องๆอยู่ที่นั่นเนี่ย
เอ่อมาสิบกว่าวันใช่ไหมครับ แล้วก็น้องๆก็อยู่ได้อย่างแข็งแรง
ปัจจุบันเนี่ยน้องๆเขาก็มีอาหารแล้วนะครับ
เขาก็มีหมอดูแลแล้ว แล้วในเรื่องอากาศบริเวณนั้นนะครับ
เราก็ได้เอาสารดูดคาร์บอนนะครับ ซึ่งเป็นสารดูดที่
หน่วยเราก็ใช้ในราชการอยู่นะครับไฟดูดคาร์บอน เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ย
อยู่ด้วยสบายดีนะครับที่นั่นเนี่ย
เป็นเราไม่ต้องรีบครับ ตอนนี้เรากำลังวางสายโทรศัพท์
เดี๋ยวพ่อแม่ก็จะได้คุยกับน้องๆว่าเป็นไงบ้างนะครับ
เราไม่ต้องเร่งรีบครับเราก็พยายามดูแลฟูมฟักให้แข็งแรงนะครับ
แล้วเดี๋ยวน้องๆจะออกมาหาพวกท่านครับ แล้วน้ำถ้ามันจะสูงขึ้น
ก็มันคงไม่ได้สูงกว่าที่ผ่านมานะครับ นะครับ ไว้วางใจได้ครับ การดูความพร้อม
มันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เราทำ
เราทำทุกวิถีทางนะครับที่สามารถทำได้ครับ มันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ
แต่ว่าถ้าจะใช้วิธีการนั้นเราต้องมีความมั่นใจ
ก็มีการซักซ้อมนะครับ จนจะต้องมั่นใจว่า ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
การดูความพร้อมของทั้ง สิบสาม คนว่าพร้อมที่ จะออกมาแล้วเนี่ยครับมีวิธีการดูศึกษายังไงครับว่าว่าแบบไหนที่พร้อมแล้วไม่พร้อมที่จะออกมาได้ ถูกต้องครับครับก็เราก็มีหมอนะครับเรา
ก็ดูตอนนี้ก็ หน่วยซีลเราเนี่ย
ก็ไปเป็นเพื่อนกับน้องๆแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ อะไรครับ
ก็หลาย ๆ อย่างครับก็ทั้งทางด้านจิตวิทยานะครับ
หน่วยซีลเราก็ดำน้ำเก่งแต่น้องๆก็ว่ายน้ำเก่งแต่แถวนั้นนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ อะไรนะครับ ผมเข้าใจว่าตอนนี้ก็กำลัง
กำลังพูดคุยกันอยู่ น้องๆก็คงจะสนุกสนานครับ
มีพี่ๆไปอยู่เป็นเพื่อนครับ ตอนนี้มีการฝึกซ้อมให้เด็กดำน้ำอะไรอย่างนี้ไหมครับ ครับเดี๋ยวคงจะสายโทรศัพท์
ก็คงจะเสร็จในคืนนี้ครับ ไม่ต้องกังวลครับ ที่ผ่านมาน่ากังวลมากกว่าครับ
ใช่ไหมครับ นะครับใจเย็นนะครับ
ก็เรา ผมว่า ก็คล้ายๆเมื่อวานนะครับ
ไม่ต้องเร่งเผยแพร่เร็วครับ ขอบคุณมากครับ

ตอนนี้เรากำลังวายสายโทรศัพท์นะครับแล้วเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวคงได้คุยกัน
ครับ ไม่ต้องกังวลเยอะครับ ที่เหลืออยู่เนี่ยดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอน
แล้วกลับมาได้อย่างปลอดภัยครับ ถ้ามีข่าวเรื่องว่าตัวโค้ชเอกน่าจะมีอาการอ่อนเพลียมากที่สุดข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ที่ผ่านมาข่าวลือเพียบนะครับไม่ต้องลือแล้วครับตามที่ผมว่านะครับ

แล้วทุกส่วนเนี่ยทำงานหนักนะครับ แม้แต่พลทหารคนสุดท้ายเนี่ย
ทำงานหนักมากนะครับ เราช่วยกันทำงาน

เอาคิดเป็นเดือนดีกว่านะเอาคิดว่าสักสี่เดือน
ถ้าว่าหนึ่งเดือนก็โอเคมันก็มันก็ดีขึ้นอะใช่ไหม
หรือสุดท้ายก็ได้หนึ่งอาทิตย์มันก็ดีใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเร่งรีบใจเย็นครับกลับมาแน่นอน
ที่จะเอาออกได้เอาออกทันทีนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปกังวลเรื่องเวลานะครับ

นะครับจริงแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่พร้อมเอาออกทันที

คนไหนที่แข็งแรงแน่นอนครับต้องออกมาก่อนอยู่แล้ว

เราเอามาบางส่วนอยู่แล้วที่แข็งแรงนะครับ
คนไหนไม่แข็งแรงก็อนุบาลกันต่อ

แล้วสื่อจริงๆผมเข้าใจว่า

วิธีการเขียนท่านเนี่ยอาจจะแตกต่าง

เสนอข่าวทิศทางเดียวกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
จริงๆไม่อยากจะพูดนะไอ้ที่จะเร่งๆก็เพราะพวกท่านนี่แหละ นะครับก็ก็ผมคิด
ว่าความต้องการตรงกันหมดนะครับแต่ว่าความปลอดภัย น้องออกมา

ฟังท่านรองผู้ว่านะครับ ถ้าพวกเรามีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกับที่ผ่านมานะฮะผมว่า งานที่จะเกิดเมื่อน้องออกมาแล้ว
ณเวลานั้นก็จะได้เห็นแล้วว่าเราเราเรายังเป็นเป็น

เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเหมือนอย่างทุกวันนี้
เพราะว่าคงคงมีอะไรอีกอีกอีกมากมายขั้นตอนนะครับ ก็คง คงมีเท่านี้นะ
ครับก็ขอขอบคุณครับครับเชิญครับ